สามอย่างที่โดนหลอกคืออะไร ความโลภ คืออะไรฮะ อืม
อันนี้ยอมรับความไว้ใจความรักอืม
ความกลัว เขาเอาสามอย่างมาเล่น โลภก็คือเอาเราก็อยากจะเอาเงินไปลงทุนนั่นแหละ
ใช่ ไว้ใจก็เห็นว่ารู้จักกันมาเห็นตั้งแต่เด็ก ค่ะ
แล้วรักเขาด้วยเจ๊บอกว่ารักเขามากด้วย เห็นเป็นน้องเลยอะเหมือนเป็นน้องเลย
เด็กแถวบ้านอย่างนี้ ใช่ไหม อืม ค่ะ เขาเป็นคนพูดจาดีด้วยค่ะพี่ พูดจา เพราะมาก พูดจา เพราะ
ส่วนความกลัวก็คือกลัวว่าถ้าเกิดไม่ให้เขาต่อเดี๋ยวมันไม่ได้คืน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป